ช่วงนี้สถานการณ์โควิดถึงแม้ว่าจะดีขึ้นแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ได้รับผลกระทบนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงสาวมะนาวสอนศิลป์ค่ะที่หนีจากโควิดที่ประเทศอังกฤษกลับมาอยู่ไทยได้สามเดือนกว่าแล้ว
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวแจงว่าตอนนี้เนี่ยยังรอสถานการณ์ที่อังกฤษให้โควิด สิบเก้า คลี่คลายแล้วจะกลับไปเรียนต่อ
ซึ่งตามหลักสูตรเนี่ยจริงต้องจบมกราคมปีหน้านะคะแต่ท้ายสุดมะนาวก็ยังรออยู่ว่าจะได้กลับไปตอนไหนกันแน่
หรือว่าจะอยู่ไทยยาวแล้วรับละครกลับเข้าสู่วงการเต็มตัวอีกครั้งไปฟังเสียงมะนาวกันหน่อยค่ะ
น่าจะรอสถานการณ์คลี่คลายก่อนแล้วก็เราเองก็อยากกลับไปเหมือนกันเพราะว่ามีเราก็กังวลเรื่องเรียนอยากให้เสร็จเรียบร้อยภายในปีนี้ปีหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เปิดสอนปกติแต่ก็เป็นออนไลน์เราก็ตามงานกับอาจารย์กับกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างที่บอกคือยิ่งเรื่องเวลามันมันห่างเราก็ต้องแบบก็แอคทีฟเราก็ต้องแพลนเวลาดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่ามะนาวก็อยู่นี่เลยแบบอยากให้เล่นละคร
เดี๋ยวกลับมารับงานละครแน่นอนแฟนคลับไม่ต้องห่วงนะคะ
ส่วนตอนนี้ค่ะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจคุณยายของเธอไป
นาวบอกว่าคุณแม่และครอบครัวกำลังใจดีขึ้นแล้ว
ส่วนตัวรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาอยู่ที่เมืองไทย
ในช่วงเวลาสุดท้ายของคุณยาย
ก็เลยได้มีเวลาดูแลแล้วก็มีความทรงจำที่ดีร่วมกัน
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมะนาวจะไปอยู่ต่างประเทศ
แต่พอในช่วงวิกฤตเนี่ยมะนาวได้กลับมา
แล้วก็ได้มาอยู่ในช่วงสุดท้ายกับคุณยายด้วยนะคะ
อยู่บ้านเราอบอุ่นใจที่สุดนะคุณผู้ ชมค่ะใช่ค่ะ